ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
ก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
เจมส์ ณัฐปวิน หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีม เจมส์เต็มที่
แพรวคณิตกุลเนตรบุตร ลูกทีมเจมส์เต็มที่
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
รสสิรินทิพย์หานประดิษฐ์ ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

กินให้ไวไปให้ถึงครับ
ที่นี่เป็นสถานที่สำหรับจัดงานในสไตล์สวน

สำหรับโอกาสพิเศษต่างๆ โดยมีบริเวณเชื่อมต่อ
ระหว่างสวนภายนอกที่ให้อารมณ์แบบสบายๆ

และสวนในห้องจัดเลี้ยงที่มีความพิเศษ
คือสนามย่านโล่งกว้างอยู่ภายในอาคารเรือนกระจกนะครับ
พร้อมเครื่องปรับอากาศเย็นสบาย
ที่นี่ตั้งอยู่ที่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สิบเก้า ครับผม
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือ
การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

เราได้เตรียมร้านอาหารทั้งหมด สาม ร้าน พร้อมกับเงิน สามพันห้าร้อย บาท
คุณจะต้องจัดการกับเงินนี้เพื่อพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนดไว้ให้ครับ
และทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
โห เขาด้านมาคุณเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกแพรวคานก็ไม่ต่างกับเติ้ลเท่าไหร่

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

และร้านทั้งสามร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นะครับ

โอ้โหเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย

เฮ้ย เจ็ดร้อยบาทครับ

และร้านที่สาม สามร้อยบาทนะครับ

ดี๋ยวดูเซียนนี่ น้องผมศึกษาดู มา อ่า เนี่ย

ดท้าย แน่นอน เฮ้ยเฉียบมากเลย ไล่ขึ้นมา นี่ตั้งใจฟัง

เราต้องไปให้สุดเหลือ
สี่ร้อย สี่ร้อยตามนั้นเลย

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม

เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย

ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ใส่ belt ใส่ belt ใส่ belt ใส่ belt ใส่ belt ไปแล้วไปแล้ว และ

ในร้านที่หนึ่ง สี่ร้อย บาท ร้านที่สอง สามพัน บาท และร้านสุด

นั้นครับ ส่วนทีมคุณเจมส์ได้วางเงินไว้ใน
เอ่อจริงก็ชอบเยอะมากเลยนะคะ
ร้านที่สาม สามร้อยบาท มาลุ้นกันว่าพวก

โปรดอะ อืมจริงๆก็ชอบเยอะมากเลยนะคะ
เหรอแนวก็ได้อะแนว อ๋ออ๋อชอบแป้ง โอ้งั้นเตรียม กูก็ชอบแป้งอะ แป้งชอบชอบพิซซ่า

อ๋อแป้งแป้งทาหน้า แป้งนี่แหละ แป้งเยอะเหลือเกิน

แป้งแป้งแป้งแป้งแป้ง เออเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย Oh my god สบายสบาย

อันนี้มันคือทางด่วนถูกป่ะแก

จอดเลย

รถนะเย้ถึงแล้วถึงแล้ว

ร้านขนมหวานในสไตล์ loft ตัวร้านแบ่งออกเป็น สอง โซน
ขนมภายในร้านทำจากฝีมือคุณจูนเจ้าของร้านเองทั้งหมด
จึงมีความปราณีตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในขนมทุกชิ้นของร้านนี้
และเมนูที่เลือกมาให้ทั้งสองทีมได้ทานในวันนี้ก็คือ
เมนูเลมอนเมอแรง

เร็วไปเร็ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงก่อนถึงก่อน

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน สี่ร้อย บาท
ได้เมนูเลมอนเมอแรงทาร์ตนะคะจำนวน สาม จานค่ะ
จานละเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สี่ร้อย บาท
จึงได้เมนูเลมอนเมอแรงจำนวน สาม ชิ้น
แก เราต้องได้เหมือนกันใช่ไหม ใช่
แล้วเขาไม่คิดจะคะรถมาให้บ้างเลยเหรอ?
เขาลงเท่าไหร่สี่ร้อยใช่ป่ะ ลุยเลยลุยลุยลุย
ทีมคุณเจมส์นะคะ ได้วางเงินเอาไว้ เจ็ดร้อย บาทนะคะ
ได้เมนูเลมอนเมอแรงทาร์ตนะคะ
ได้ทั้งหมดห้าจานค่ะ ห้าจาน

สบาย แต่มัน อร่อยมากเลยนะ แต่ของคาวเนี่ยเราไม่ค่อย สู้ไงอร่อยเนาะ
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากจะหมดแล้วด้วย อืม
อะไรพี่อะไรพี่อะไรพี่ เช็ดโด้
ไหนอะ Oh my god. เชดโด
เร็วเร็วจะไปเช็ดตัวจะไปเช็ดตัว